ยายผลต่อนะฮะ ครับ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้
เมื่อวานเราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพไปแล้วนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ฉะเชิงเซาค่ะที่มีรถคันหนึ่งไปจอดริมถนนนะคะ
เพราะว่าร้านเค้กอยู่ตรงนั้นแล้วก็จอดอยู่หน้าร้านเค้ก
ผู้ชายคนนี้ลงจากรถมาพร้อมกับผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพผู้ชายคนนี้ลงจากรถ
แล้วก็เดินอยู่บนทางเท้าแล้วตรงนั้นมันเป็นท่อพอดี
ตัวผู้หญิงเกือบแล้วเกือบจะเหยียบฝาท่อแล้ว
แต่ไม่ทันได้เหยียบ นี่นะคะ ถ้าดูผู้หญิงที่ลงมาเหมือนกับเขาเห็นแล้วล่ะ
เกือบจะเหยียบอยู่แล้วนี่ แต่ผู้ชายเนี่ยตกลงไปในท่อแบบนี้เลยนะคะ แต่คนตาม
เจ็บนะคะ เจ็บนะคะคือโดนปูนโดนเหล็กขูดเป็นแผลนะคะ น่าสงสารเนอะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้เราให้ดูไปแล้ววันนี้เราตามความคืบหน้าให้
ทางเทศบาลบอกว่าเปลี่ยนฝาท่อให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ
แต่คำถามคือแล้วมันเกิดแบบนี้ได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับฝาท่อ
เทศบาลบอกว่ามันมีปัญหาก็คือรถชอบมาขี่บนทางเท้า
แล้วมันก็เลยชำรุดนี่ค่ะภาพภาพจากกล้องวงจรปิดคือช่วงเย็นเมื่อวาน
อืมริมถนนจรรยานนท์หมู่สิบสี่นะคะตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเศร้านี่ค่ะคือฝาท่อมันชำรุดคุณผู้ชม ครับ
คือจุดที่แตกอะค่ะมันมีเหล็กเส้นเป็นสนิมโผล่ออกมาด้วยนะ
โอ้โห สามสี่เส้นนะแล้วคุณผู้ชมคิดดูผู้ชายคนนี้ตกลงไปอะ
มีทั้งเหล็กเส้นไหนจะขอบปูนไหนจะอะไร ไม่น่าเชื่อนะ
กว่าจะขึ้นมาได้ เนี่ยเหล็กเส้นเห็นไหมคะ อืมอืม
ต้องเอาบันไดหย่อนลงไปให้ปีนขึ้นมา แต่แต่ถ้าโทษกันไปเรื่อยใช่ไหม
มันก็หาจุดเริ่มต้นลำบากอะใช่ไหมแต่ปัญหาคือว่าเอาละอ่า
รถจักรยานยนต์ขี่บนฟุตบาทอ่าไม่เคารพกฎที่เขาห้ามใช่ไหมอ่า
จนฝาท่อพังแต่ว่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์ไงใช่ไหมใช่ค่ะ
คือมันก็ต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยอยู่เป็นระยะระยะด้วยนะคะ
แต่มุมเจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกโอ้โหก็มันเยอะเข็มมาสอน ท่อเป็นกี่พัน ค่ะ
กี่หมื่นท่ออะ แต่ถ้าผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบชีวิตเขาคะ
ยุ่งนะยุ่งนะ นะคะนี่ค่ะฝาที่แตกมันเป็นรูค่ะ
กว้างยาวสักประมาณหกสิบเซนติเมตรได้นะคะพอๆกับตัวคนร่วงลงไปเนี่ยค่ะ
แบบนี้เลย ใช่ค่ะขนาดฝาท่อเต็มแผ่นนะคะ นี่ตอนเกิดเหตุนะ
ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัสตามนี้นะคะกว้างยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ถามว่าลึกแค่ไหนลึกหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ประมาณมิดศีรษะผู้ชายคนนั้นพอดี
ผู้ชายตัวสูงสูงอะนะคะผู้ชายคนที่ตกลงไปสูงร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
พอตกลงไปมิดหัวเลยค่ะนี่ค่ะหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็นำราวเหล็กไปวางที่ปากท่อ
เอารังกระดาษไปวางทับเอาไว้อีกทีจะได้เป็นจุดสังเกตว่าระวังนะ
ท่อตรงนี้นี่นะคะฝาท่อชำรุดนะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
วันนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดูนี่ค่ะ
ฝาท่อเป็นหน้าตาแบบนี้ทางเทศบาลมาซ่อม
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของร้านเค้กที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
นางสาวพัฒสิตาพัชระธัญโรธหรือคุณจ๋อมนะคะ
บอกว่าคนเจ็บเป็นลูกค้าร้านเธอมาจากสมุทรปราการ
เค้กเอาไว้แล้วก็จะมารับเค้กช่วงเกิดเหตุเธอไม่อยู่ร้าน
แต่หลังจากพาตัวคนเจ็บขึ้นมาได้ลูกสาวก็พาไปหลังร้าน
ล้างเนื้อล้างตัวก็ถามคนเจ็บว่าจะหาหมอไหม

ฝาท่อต้นเหตุนะคะเธอบอกว่ามันมีรอยร้าวอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาด้วยความที่ร้านเค้กเธออยู่ตรงนั้น
แล้วเธอก็เห็นว่าฝาท่อมันร้าวเธอเดินเลี่ยงตลอด

ก็เลยเชื่อว่าฝาท่อมันอาจจะเสื่อมสภาพหรือเปล่า มาเจอปัญหาเรื่องนี้แหละค่ะก็คือท่อมันบาตรงนี้ก็เคยแตกตรงนี้ก็เคยแตกค่ะแต่พอแตกปุ๊บเขาเทศบาลเขาก็มาเปลี่ยนให้อะค่ะ แต่ก็ ไม่ไม่เคยมีค่ะยังไม่เคยมีก็เคยมีก็คือแค่รถ รถถอยลงมาแล้วก็ผุบลงไปอย่างเงี้ยค่ะฝั่งนู้นก็มีก็เพิ่งจะเพิ่งจะเปลี่ยนไป อืม ไม่เคยมีอุบัติเหตุเหมือนเมื่อวาน บางครั้งเราก็ไม่รู้เนาะว่าฝาไหนมัน
เก่ามันหนามันบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องฝากตรงนี้ด้วยที่ที่ต้องคอยดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็ตรงหน้าบ้านใครคนนั้นก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวก็ไปถามประหลัดเทศบาลตำบลบางวัวค่ะ
นายประเสริฐกองแก้วก็ได้รับคำชี้แจงมาว่า
คือเรื่องนี้ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เอาฝาสำรองไปเปลี่ยนให้แล้วเมื่อเช้า
ทางเทศบาลจะเปลี่ยนฝาท่อแถวนั้นประมาณหกสิบฝาภายในสองเดือน
เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
สำหรับฝาท่อคอนกรีตในปัจจุบันนี้ค่ะอายุการใช้งานสิบห้าปีแล้ว
ช่วงที่ผ่านมาทำถนนด้วยทำให้ทางเท้ามีระนาบเดียวกันกับถนนไปเลย
ทำให้รถยนต์รถจักรยานยนต์บางคันเนี่ยโอ้โหขึ้นมาบนทางเท้า
บ้างก็จอดบนฝาท่อเลยอันนี้ทางประหลัดเทศบาล
บนบางวัวบอกนะคะทำให้อายุการใช้งานของฝาท่อมันก็สั้นลง
โครงสร้างด้านในผูกร่อนจนแตกเป็นรู
ทางเทศบาลก็ติดต่อกับคนเจ็บนะคะพยายามจะติดต่อ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
เรื่องคนเจ็บเนี่ยเราเรายังไม่ทราบ
เพราะเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้านี้เหมือนกันนะครับ
ก็ได้แจ้งให้ทางผอ.กองสาธารณสุขนะครับ
ไปไปพบทางร้านขายเค้กนะครับว่า
พอทราบว่าผู้ที่บาดเจ็บเป็นใคร
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่ไหนนะครับถ้าถ้าทราบนะครับ
เราก็จะไป ไปเยี่ยมนะครับแล้วก็ไปดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะครับยังไง
ก็ทางเทศบาลก็ต้องขอโทษนะครับที่ที่ทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ถ้าอย่างไรเนี่ยถ้าท่านดูข่าวอยู่นะครับ
ก็ขอให้ติดต่อมาที่เทศบาลตำบลบางวัวนะครับ
ก็ทางเราก็จะไปไปดูแลนะครับ อืม
ทางเทศบาลก็บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบดูแลนะคะ ก็เอาละ
ครั้งนี้ก็โชคดีที่คนเจ็บเขาไม่ได้เป็นอะไรมากอืม
แต่จากนี้ไปเนี่ย ใช่ค่ะก็ต้องระวัง
ทางเทศบาลก็ต้องเอายังไงดีก็อืม
กล้องวงจรปิดใช่ไหมจักรยานยนต์คันไหนขี่บนทางเท้า
ไปทับท่อทำทรัพย์สินเนี่ยของทางราชการเสียหายอย่างนี้
ต้องไล่จับไล่ปรับให้หมดใช่ไหมฮะ

แล้วมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้จนได้นะฮะ